ท่านผู้ชมครับความเคลื่อนไหวก่อนทีมชาติไทยฟุตบอลโลก

คือนัดที่แล้วที่เรามาคุยกันเนี่ยเจออินโดนีเซีย ถ้าชนะนัดนั้นสบาย

คือก่อนจะพูดถึงนัดมาเลเซียนัดสุดท้ายเนี่ย อ่าเวียดนามนัดสุดท้าย เจอเจอมาเลเซียนัดสุดท้ายวันนี้ต้องชนะ ยู เอ อี สถานเดียวเท่า ของของไทยเจอมาเลเซีย
แต่เขาก็บอกว่ายังไงซะก็คือ

คือมันก็คงจะเล่นเหนื่อยไม่ได้

อันนี้ต้องเล่าให้ฟังเผื่อหลายท่านอาจจะไม่ได้ติดตาม
ก็คือว่า คือเราเก็บตัวที่ประเทศไทยเนี่ย ครับ อ่า
มันดันมีผู้เล่นติดโควิดในแคมป์ทีมชาติ
ก็เลยกลายว่าต้องกักตัวแล้วแยกกันซ้อมสองชุด

แล้วปัญหาคือก่อนนั้นเนี่ย ลีกเราปิดไปเดือนกว่าแล้วครับ
ปกติเนี่ยลีกของเราเนี่ยในช่วงโปรแกรมบอลโลกเนี่ยลีกเรายังเปิดอยู่

ร่างกายของเรามันมันกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังจะค่อยๆไต่

ซึ่งเกมแรกที่เขาแพ้เราที่บ้านเนี่ย

ครับ ของเราเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงดาวและกำลังจะไต่ขึ้นมา

แต่ว่าวันนี้มันใช้หัวใจแล้ว
มันก็ไม่ได้เป็นงานง่ายเหมือนเจออินโดนีเซียชุด
คือชุดอินโดเขาเป็นชุดนักเตะรุ่นใหม่ใช่ไหม ใช่

แต่เราโอ้โหแหมไปพลาดเสมอตรงนั้นเนี่ยวันนี้นี่หนักเลย
ผู้เล่น สิบเอ็ด คนแรกนี่ออกมาหรือยังฮะ
ยังครับพอดีที่สมาคมวันนี้เขาประกาศช้า
ทุ่มสี่สิบห้าประกาศสิบเอ็ดตัวจริง

เกมเตะห้าทุ่มสี่สิบห้าคือตามกฎ ตามกฎหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง
แต่ปัญหาคืออย่างนี้ไอ้ก่อนทั้งวันเนี่ยทุกคนรอมาคือ
อยากรู้ว่าส่งรายชื่อยี่สิบสามคนมีใครบ้าง
อ่า เราจะได้มาคาดการณ์ตัวถูกว่า
ใครจะอยู่ในยี่สิบสามแล้วจากยี่สิบสามตัดเหลือสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยเป็นเป็นใคร

แต่ผมจัดไปแล้วในช่วงข่าวเย็นแต่ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ถูกซะทีเดียว

และก็เดี๋ยวเข้ารายการสดห้าทุ่มสิบเดี๋ยวเราได้คุยกันว่าสิบเอ็ดตัว

มีใครบ้างที่คุณที่คุณเจคาดการณ์ไว้มีใครบ้าง
ผมว่าเปลี่ยนเนี่ยแบ็คซ้ายผมว่าเปลี่ยนจาก
เอเนสโตเป็นศาสลักษณ์ แน่ๆแล้วครับแล้วก็โอ้โห ครับ
ตรงกลางเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะครับ
ผมคิดว่าน่าจะมีการขยับมาเปลี่ยนตรงกลางรับ
มีผังมาไหม เรามีผังมาไหม อาจจะเป็น อาจจะเป็นทิติพันธ์ผม
ไม่แน่ใจนะครับว่าทีมมีหรือเปล่าแต่ว่าถ้า
จากข่าวเย็นเนี่ยผมจัดไว้เนี่ยมันก็น่าจะ
ผมคิดว่าน่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ผมจัดไว้ ไม่น่า
อันนี้ที่จัดไว้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ
ถ้าจัดไว้แบบนี้เนี่ยพี่เจมองว่าโอกาสเรา มากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างคะ เปอร์เซ็นต์ ผมมอง ผมมองว่ามันไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่แฟนบอลต้องกา อ๋อ
แล้วก็ตัวผมต้องการแต่ผมคิดว่าแดนบนเนี่ย เอกนิษฐ์เนี่ยผมมอง กองหน้าเป็นสุภชัยใจเด็ดแล้วก็ กองหน้ากองหน้า นัดที่แล้ว
คืออดีศักดิ์ไกรสอน ใช่แต่ผมมองว่าเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย
สุภชัยสุพนัทสุภโชคเนี่ยบุรีรำด้วยกัน

ส่วนส่วนซ้ายเนี่ยจริงผมอยากให้สุปโชคไปเล่น

แต่เอกณิตเนี่ยความฟิตผมว่ายังไม่ถึง
ที่ผมเห็นในเกมแรกนะแต่คิดว่าจะยืนอยู่ได้
แล้วธนวัฒน์ เด็กเลสเตอร์ของผม ธนวัฒน์
คือธนวัฒน์ผมว่าตอนนี้ผมกำลังคิดว่า

สุดท้ายต่อให้คุณเก่งแค่ไหนยังไงคุณต้องปรับปรับกับเพื่อนร่วมทีม
หลายคนก็มีประเด็นคือผมก็พูดในยูทูปของผมเหมือนกัน
ผมก็บอกว่ามันไม่ใช่ว่าเอาคนเซนต์บอลดีมาปรับหาคนที่เซนต์บอลไม่ถึงกัน
ไม่ใช่แต่การทำงานเป็นทีมมันต้องคุยกันอยู่แล้ว
ซึ่งกรอบเวลาในการซ้อมมันสั้นเพราะว่าธนวัฒน์ เพิ่งจะมาได้
แล้วถ้าเกิดการลงไปเนี่ยอาจจะลงเป็นสำรองได้
เพราะว่าเขามีความคมที่จะจ่ายบอลแล้วก็คอยที่จะวางบอลแล้วก็ยิงไกลให้ด้วย
คุณเจพูดไว้ในยูทูปของช่อง ชื่อช่องอะไรผมจะได้ไปฟังบ้าง ใช่ใช่ใช่
โอ้โหขอบคุณมากเลยจังหวะพอดีมากเลย
ขึ้นขึ้นกราฟิกได้ไหมเราพิมพ์ทันไหม

ชิดซ้ายโค้ง พิมพ์ภาษาไทยเลยใช่ไหม อ๋อคิดไซโค้ง ภาษาไทยเลย อ่าเดี๋ยว

ที่แล้วนี่แก๊กซ้ายเขาบอกโอ้โห
แบ็คไซด์เนสโต้มีประเด็นตรงที่ว่า
ก็คือเขาใหม่ในทีมชาติ

ผมคิดว่าจริงศาสลักก็ควรจะต้องได้ลงแต่เกมแรกด้วยซ้ำไป
เพราะปกติเราต้องเป็นธีรทรใช่ไหมแบ็คซ้าย
คือขาดธีรทรเบอร์หนึ่งเนี่ยศาสลักคือ

คือมันต้องลงแล้วก็เป็นนักเตะเคลีก

แต่ยังไงเราก็ต้องเชียร์ให้ชนะนั่นแหละนะ

แต่ แต่คนสำคัญ

บุคคล เดี๋ยว ก่อนคุณใช้ คำว่าบุคคลเหรอพี่ ไม่พี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่บุคคล

เอาอะไรมากกับลูกชายผมนะ

ออกเสมอ กินอาหารทั้งสองจานเลย

ทายไว้ อะดูหน่อยครับ เหรอ ไหนดูหน่อย ต้องดูที่ไหน

ยู เอ อี หรือว่าทีมชาติ ไทย เอาไหนกินเลย เอาเด้อ
เสียงไม่ต้องครับเสียงทีมงานมาเดี๋ยว
เบาเสียงหน่อยเอ้า เด้อ เรียบร้อยครับ

กินของที่แพ้นะลูกหรือยังไง

เราเล่นมีอาหารเหมือนกัน
ทั้งสองอันเหมือนกันแล้วเวเดอร์ก็

แต่เมื่อถามเป็นคนไทยเนี่ยตัดเรื่องการผู้สื่อข่าวอะไรออกไปเนี่ย
วันนี้ก็เชียร์เต็มที่และก็หวังว่า
คือจะหักปากกาทุกคนแม้จะหักหักปากกาของผมเองด้วย
ผมคิดว่าถ้าเรายื้อได้นะเอาลูกเดียวก็พอแล้วไม่ต้องเอาเยอะ
แต่เล่นเอางี้ถ้าแพ้เล่นสนุกผมว่ารับได้
ผมก็มองว่ามัน ก็ โอกาสมันก็ยากกันแหละแต่ว่าก็เชียร์สุดใจนั่นแหละ เล่นเต็ม ที่

เดี๋ยวเจอคุณเจวรปัตรห้าทุ่มสิบนาทีเป็นต้นไป

แล้วห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีนะครับ